วันนี้มีคุณลุงคนหนึ่งนะฮะอายุหกสิบสี่ปีนะครับ
อยู่แถวมีนบุรีกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับคือวันนี้เขาก็
ไปเพื่อจะไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ากัน ปรากฏว่า ค่ะ
ช็อกไปซะก่อนแล้วเสียชีวิตตรงนี้เลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับตรงนี้คือศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ
เจ็ดสิบสองพันศาที่ เขตมีนบุรีกรุงเทพนะฮะ สนฉลองกรุงนะครับ
พื้นที่ตรงนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็มานะครับ
ของป่อเต็กตึงมาตรวจสอบนะครับเพราะว่าคุณลุงเดชาอายุหกสิบสี่เนี่ย
นอนซุดกองไปกับพื้นนะฮะไม่มีบาดแผลอะไรนะครับ
ภรรยากับลูกสาวบอกว่าก่อนเกิดเหตุมากันสามคนมาที่ศูนย์กีฬาที่นี่
เพื่อจะมาตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้าเพราะว่าที่บ้านเนี่ย
พ่อแม่ลูกเนี่ยตกเป็นกลุ่มเสี่ยงกำลังรอตรวจอยู่นะครับ
อยู่เนี่ยลุงเดชาแกมีโรคประจำตัวอยู่แล้วคือโรคหัวใจ
ช็อกนะฮะช็อกแล้วก็หมดสติแล้วก็สุดแน่นิ่งไปกับพื้น
เบื้องต้นผลชนสูตรก็คือคาดว่าภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับ
เดี๋ยวจะส่งไปชนะสูตรสาเหตุการตายอย่างแท้จริงกันต่อนะครับ
แล้วก็จะดูเรื่องของผลการตรวจโควิดสิบเก้าด้วยนะฮะ
ว่าจากศพของคุณลุงแล้วจะติดหรือไม่ติดอย่างไร อืม